อยู่จังหวัดเลย พฤติกรรมคล้ายกันเลยนะคะคุณทัศ นัย อืม
ใส่กางเกงในตัวเดียวค่ะแล้วถือมีดดาบยาวเฟ้ยเลย
ไปวิ่งไล่ฟันรถที่ขับผ่านไปผ่านมาหน้าบ้าน
ทีนี้พอตำรวจได้รับแจ้งเหตุมาระงับเหตุ
ในไก่เนี่ยกลับกลับเข้าบ้านแล้วก็นอนซะอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช้อาวุธมีดฟันรถที่สัญจรไปมา อาวุธมีดอาวุธมีด เห็นไม่ชัดเจน ปิดบ้านนอน บายบายบายบายคุณตำรวจ ปิดบ้าน อ้าว แล้วที่ทำเมื่อกี้นี่คืออะไร
นั่นน่ะสินะคะ คือพฤติกรรมเนี่ยน่ากลัว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำอะไรบ้างแต่
พอตำรวจมาจะระงับเหตุปุ๊บม้วนประตูปิดลงมาเข้าบ้านนอนไปเลยอะค่ะ
โอ้โห เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจผาขาวนะคะที่จังหวัดเลยก็นำกำลังเจ้าหน้าที่
แล้วก็อุปกรณ์ครบมือเลยนะคุณไม้งามก็ดี
แล้วก็อุปกรณ์อีกหลายอย่างไปสงบคลั่งค่ะชายคลั่งคนนี้
ถือมีดไปฟันรถชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยจนเสียหายเลย
ที่บริเวณบ้านพรสวรรค์อยู่ที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลย
เอาละพอเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนะไปเจอผู้ชายคนนี้กำลังคลั่งเลย
ชื่อว่าในไก่ใส่กางเกงดำก่อนนะตอนแรกยังใส่กางเกงอยู่
ไม่ได้สวมเสื้อหรอกยืนสูบบุหรี่อยู่ในมือซ้ายเนี่ย
ถือมีดยาวยืนอยู่หน้าบ้านของตัวเองแล้วไปไล่ฟันรถกระบะชาวบ้านที่เขาขับผ่านไป
จากนั้นเนี่ยดูสิพอฟันรถเสร็จนอนลงไปกับพื้น
ในมือก็ถือมีดยาวชูเอาไว้อยู่เดี๋ยวลุกขึ้นมานะ
พอลุกขึ้นมาเสร็จนะคะก็เดินออกมาในสภาพนี่
เข้าไปบ้านเดินออกมาถอดกางเกงเอาไปแล้ว
เหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วเดินก็เอ็นไปเอ็นมา เดินเข้ามาอีกนะคะ อืม
แล้วเดินกลับเข้าไปในบ้านอีก แล้วหลังจากนั้น ม้วน ประตู ลงมานี่ โอ้โอ้ โอ้เซเซเซเซ
จะล้มแล้วจะล้มแล้ว อ่า เออเซ ไปเซมานะคะม้วนประตูลงมานะคะ
เข้าบ้านนอนไปเลย อ้าวแล้วแบบนี้ถามว่าตำรวจที่นำกำลังถือไม้งงไม้งามเนี่ยมารอเนี่ยทำยังไง
ตำรวจเห็นในไก่เดินเข้าบ้านไปตำรวจถอนกำลังกลับเลยค่ะ
พอถอนกำลังกลับปุ๊บชาวบ้านสงสัยสิอ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอ
แล้วถ้าเขาออกมาอีกอะ นั่นน่ะสิแล้วทำไมไม่เอาตัวในไก่เนี่ยไปตรวจปัสสาวะ
ไปสอบสวนไปตรวจหาสารเสพติดอันนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขากังวลนะคะว่า
ปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาก่อเหตุอะไรที่มันร้ายแรงขึ้นหรือเปล่านะคะ